สวัสดีครับกีฬาในช่วงนี้นำคุณผู้ชมมาติดตามความเคลื่อนไหวของศึกชิงแชมป์โลกนะครับ
มวยสากลอาชีพครับก็เป็นการชิงแชมป์โลกอีกครั้งหนึ่งของนวพลนะครับ
ในช่วงเวลา แปดโมงยี่สิบ ช่วงเช้าวันอาทิตย์นะครับ
ก็ต้องย้ำโปรแกรมกันหน่อยว่าหลายท่านเนี่ยบางคนยังไม่ทราบด้วยซ้ำไปว่า
นวพลนะครับจะมีโอกาสได้ชิงแชมป์โลกอีกครั้งหนึ่ง
ก็รอมานานมากนะครับสำหรับครั้งนี้ติดโควงโควิดอะไรกันด้วยนะครับ
จะเจอกับทางเจสันโมโลนี่ครับ
ก็เมื่อวานนะครับทีมงานของนวพลเดินทางไปตรวจร่างกาย
ตามที่ฝ่ายจัดการแข่งขันได้แจ้งไว้
ผลการตรวจทั้งตรวจเลือดแล้วก็ร่างกายของนวพลเนี่ยแข็งแรงสมบูรณ์นะครับ
ผลโควิดก็ผ่านพร้อมขึ้นชกแน่นอน
ส่วนผลการตรวจวัดความดันโลหิตถือว่าสมบูรณ์มากๆ
จะชกในฐานะรองคู่เอกนะครับ
ของรายการก็จะ มาถ่ายทอดกันในช่วงเวลา แปดโมงยี่สิบ นะครับ
ส่วนมวยรายการพิเศษพิกัดน้ำหนักไม่เกิน หกสิบสามจุดห้า กิโลกรัมนะครับ
ก็เป็นการชกระหว่างวิจารณ์พลฤทธิ์ครับ
ปี สองพันแปด ที่มีสามารถพยัคฆ์อรุณนะครับเป็นโค้ช
ก็ชกในรูปแบบมวยสากลสมัครเล่นสามยกนะครับ
เปิดหัวกันก่อนเดี๋ยวหลังจากนั้นก็จะเป็นดาราชกกันนะครับ
นี่เคยคัดตัวกันในนามทีมชาติไปแล้วด้วยนะครับ
สมัยเป็นนักมวยสากลสมัครเล่นทีมชาติ
ยกแรกเนี่ยก็ทำได้ดีนะครับทั้งคู่เลย
และเข้าสู่ยกสามการชกก็ค่อนข้างสูสี
สมเป็นการดวนกันของนักมวยดีกรีเหรียญทองโอลิมปิกครับ
กระทั่งครบสามยกกรรมการทั้งสามคนนะครับ
ให้เสมอกันทั้งสามเสียง ยี่สิบเก้าต่อยี่สิบเก้า ครับ
ดูรูปร่างครับยังเพลียวด้วยกันทั้งคู่เลยแหละครับ
หลังจบการแข่งขันครับมนัสบุญจำนงเหรียญทองโอลิมปิกเกมส์ปี สองพันสี่ ได้โพ
ลิมปิกนานๆครั้งจะได้ถ่ายครบทีมซึ่งก็มีแฟนๆเข้ามา
คอมเมนต์ชื่นชมทั้งสี่คนที่สร้างชื่อเสียงให้กับประเทศชาติครับ